ไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะแม่ขี้เมาอีกแล้ว
อุบลราชธานีนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งฉุนเมีย
ที่นั่งตั้งวงดื่มเหล้าด้วยกันนะครับคือไปแซวหนุ่ม
เมียไปแซวหนุ่มที่ผ่านไปผ่านมาสุดท้ายคว้ามีดแทงเขาตายกลางถนนเลยนะฮะ มันผู้มัน คนอยู่นี่บ่ซอียนี่บ่เดินขึ้นมาบ่ แทง แม่นหยังอกเห็นแต่อัน เห็นแต่นอนเลือดกองเต็มอยู่ เอ้า
ถูกแทงตายคาที่ว่าซั้นเลือดกองเต็มอยู่
นี่ฮะที่เป็นภาพที่ชาวบ้านเหล่าเจริญนะครับ
ถ่าย คลิปเอาไว้ ตอนที่ กู้ภัย กู้ ชีพเนี่ย มาช่วยเหลือผู้หญิงคนหนึ่งเห็นแต่อันเห็น แต่นอ เลือด สอง
ถูกมีดแทงจนเจ็บสาหัสนะครับ แต่สุดท้ายเธอเสียชีวิตนะฮะ ถูกแทงตายคาที่ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้ครับ ท้องที่สภเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นถนนในหมู่บ้านเหล่าเจริญนะครับ
นี่ฮะตำรวจก็มากู้ภัยก็มานะครับ
กลางถนนของหมู่บ้านนะฮะผู้ที่ถูกแทงจนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิต
ชื่อนางสาวพัทรพรวิรุณพันธ์อายุสี่สิบแปดปี ถูกมีดแทงเข้าท้องแผลหนึ่ง
ตอนที่ไปถึงเนี่ยที่เจ้าหน้าที่ไปถึงก็นอนร้องโอดโออยู่ด้วยความเจ็บปวด
สุดท้ายเสียชีวิตนะฮะ ตอนที่พยายามช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
คนก่อเหตุเป็นสามีของผู้ตายนะครับนี่มีดนะฮะมีดทำครัวที่ใช้ก่อเหตุ
ส่วนนี้คือคนก่อเหตุ ชื่อนายบัญชาเอมโอดอายุสามสิบเจ็ดปี
หลังก่อเหตุนี่บัญชาหนีไปซ่อนตัวอยู่ที่กระท่อมกลางทุ่งนานะฮะที่ท้ายหมู่บ้าน
ตำรวจก็ตามไปจับได้พร้อมกับอาวุธคือมีดทำครัวยาวกว่าหนึ่งฟุตนะฮะนี่
แล้วคุมตัวมาสอบสวนนะครับ คุณยายสมัยนะฮะเป็นเจ้าของร้านขายของชำ
บอกว่าเย็นเมื่อวานนี้บัญชากับพัทรพรเนี่ยเขาเป็นสองผัวเมีย
แล้วก็เพื่อนอีกสองคนนั่งดื่มเหล้าขาวอยู่ที่ร้านของยายนี่ฮะยายบอก
ยายเล่าให้ฟังนะฮะดื่มกันเสร็จเขาก็แยกย้ายกันกลับบ้าน
ระหว่างนั้นบัญชากับพัทรพรเขาขี่จักรยานยนต์กลับมาที่ร้านอีกรอบนึง
แล้วมาทะเลาะกันอยู่ที่นี่ ยายบอกยายกลัวยายก็เลยจะปิดประตูร้าน
เพราะว่าฝั่งของผู้หญิงเนี่ยเขาจะวิ่งหนีเข้ามาในร้านยาย
ทีนี้ยายก็ปิดประตูร้านแล้วยายบอกยายก็ไม่รู้ว่าเขาไปแทงกันตอนไหน
ยายไม่รู้จริงไม่ได้ยินเสียงร้องอะไรด้วย
คือมาเห็นอีกทีนึงก็คือทางฝั่งของผู้หญิงเนี่ย
คว่ำหน้าแน่นิ่งอยู่ที่พื้นถนนแล้ว
นี่เห็นไหมป้าเล่าเป็นฉากเลยนะฮะ
ทุกผู้ชมครับมีเพื่อนในวงเล่านะครับ
ที่เขานั่งดื่มเหล้าด้วยกันนะครับ
บอกว่าสาเหตุที่ทั้งคู่ทะเลาะกัน

ฝ่ายหญิงเขาชอบไปแซวไปพูดหยอกล้อกับผู้ชายในหมู่บ้าน
แล้วทางฝั่งของนายบัญชาสามีก็พยายามห้ามเมีย

โอ้โหนี่เอามีดมาหันมาแทงซวบเข้าไปเลยแล้วเข้าท้องเลยนะครับ

ตำรวจตอนนี้ยังไม่ได้สอบปากคำนายบัญชานะฮะ
เพราะตั้งแต่คุมตัวได้ก็ยังเมาอยู่

คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ

ญาติก็รับไปชาปนกิจทันทีเลยนะครับ
ที่วัดในพื้นที่นั่นแหละนะครับ
เดี๋ยวจะชาปนกิจวันพรุ่งนี้นะฮะ